มีบางขั้นตอนตอนที่ไปทำพิธีเรียกวิญญาณกลับบ้าน
ประตูห้องไม่ได้เปิดไว้เดี๋ยวหลังจากเผาศพเสร็จ
จะไปทำพิธีเรียกดวงวิญญาณลูกกลับมาบ้าน
จะได้มีความสุขแล้วก็ลูกจะได้อยู่ที่บ้าน
นะครับคุณผู้ชมครับและในวันนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมา
ก็มีพิธีเผาศพของครูอิ๋วนะครับ
จัดขึ้นบริเวณที่วัดบ้านเกิด
และงานเผาศพในช่วงเย็นที่ผ่านมา
เผากันบนเชิงตะกอนหรือว่ากองฟอนเลยนะครับ
จากวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ยังไม่มีเมนเผาศพ
แล้วก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า

ที่วัดบ้านบุงค้าตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของครูสาวที่ถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิต

วันนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
บรรดาพ่อแม่ญาติมิตรรวมไปถึงร้อยตำรวจตรีธเนศแก้วหาร
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรระแงะจังหวัดนราธิวาส
ซึ่งเป็นแฟนนุ่มรวมไปถึงเพื่อนนะครับ
ที่ร่วมเรียนปริญญาโทและก็เพื่อนที่เดินทางมาร่วมงาน
วันนี้มีคนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ
สถานที่ที่ทำพิธีชาปนกิจศพในวันนี้
ก็จัดขึ้นโดยจัดตั้งขึ้นมาเป็นเชิงตะกอนหรือว่ากองฟอน
โดยมีการนำยางรถยนต์เอาไว้ด้านล่างสุด
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ฟืนเนี่ยเลยชื้นจุดไฟก็จุดยากต้องใช้ยางรถยนต์รองเอาไว้
แล้วก็นำไม้ฟืนมาวางเรียงเอาไว้ในชั้นบนถัด
ถัดขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นชั้นๆสถานที่ที่ทำพิธีเนี่ยห่างจากศาลาที่ตั้งศพ
ภายในวัดประมาณ สองร้อย เมตร และวันนี้ก็มีฝนตกปรอยๆตลอดทั้งวันครับ
จนน้ำเนี่ยเจิ่งนองไปทั่ว ฝ่ายจัดสถานที่ต้องนำเต็นท์มากาง
นอกสาราธรรมสังเวศเพื่อรองรับผู้ที่จะมาร่วมงาน
อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งก็มีจำนวนประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ
มีทั้งพระสงฆ์แล้วก็คารวาสจำนวนมาก ขณะที่มีการจัดเตรียมสถานที่จอดรถนะครับ
ก็มีการจัดเอาไว้เป็นสัตว์เป็นส่วนเพื่อรองรับรถที่จะมาร่วมงาน
โดยมีการประสานขอความร่วมมือกับชาวบ้านทุกคนที่มีที่ว่างในลานหน้าบ้าน
เพื่อขอใช้ยืมเป็นที่จอดรถอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
งานเผาศพในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นไปเมื่อช่วงประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายอนุสรแก้วกังวาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นประธานฝ่ายคารวาส
แล้วก็มี คนสังเกตเห็นว่า บรรยากาศภายในงานอืมอืม
ระหว่างร่วมงานมีนกกังเขนตัวหนึ่ง
บินมาอยู่ใกล้งานแล้วก็ลงมายืนอยู่บนพื้น
ไม่ไปไหนด้วยซึ่งใกล้ก็มีผู้คนมากมาย
เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าหรือนี่อาจจะเป็นนกกางเขน
ที่มาร่วมไว้อาลัยส่งวิญญาณของครูอิ๋ว